ชีวิตตลกที่ไม่ตลกแล้วตอนนี้
คุณโอเลี้ยงเชิญยิ้มพอจะจำเขาได้ไหมครับตอนนี้ฮะ
คุณโอเลี้ยงเชิญยิ้ม คือตอนนี้เนี่ยโอ้โหบอกว่า
แทบจะกลืนน้ำตาเข้าไปแทนข้าวเพราะชีวิตแย่เหลือเกิน
คุณโอเลี้ยงเชิญยิ้มนะครับนักแสดงตลกนะฮะ
เป็นนักร้องนักแต่งเพลงนะครับจริงท่านมีงานเยอะพอสมควรแหละ
แต่พอมาเจอโควิดรอบสองเข้าไปเนี่ยนะสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ซ้ำร้ายนะฮะเจอน้ำท่วมคือไม่มีรายได้เลย
ตอนนี้กลายเป็นคนตกงานหนี้สินพลุงพลังค่ะคุณโอเลี้ยงเนี่ยนะครับ
เปิดบ้านที่ย่านบางบัวทองนะครับเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ชีวิตเนี่ยนะฮะเหมือนตกอยู่นะครับเหมือนเหมือนตกอยู่ในในในในกรรมของเขาเนี่ยนะครับคืออยู่กับน้ำตา
เงินเก็บไม่เหลือแล้วทรัพย์สินที่ไปอยู่ขายกินหมด
ทุกวันนี้นะครับค่าไฟยังไม่ได้จ่ายเงินมาห้าเดือนแล้วนะครับหมื่นกว่าบาท
ค่าผ่อนบ้านก็ค้างมาสามงวดงวดละสี่พันห้า
ส่วนน้องกาแฟลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาตอนนี้ยังเรียนอยู่เป็นปีสุดท้าย
ก็กลุ้มใจอยู่จะหาเงินที่ไหนส่งเรียนต่อ
ส่วนบ้านหลังนี้เนี่ยเคยขายฝากยังดีที่มีผู้ใหญ่ใจบุญเนี่ยถ่ายให้
แต่บ้านก็ยังเป็นชื่อของเขานะฮะ ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังผ่อนให้เขาอยู่
ถามว่าทำไมไม่หารายได้จากทางอื่นที่ผ่านมาก็เคยไปไลฟ์ขายน้ำปลาร้าเจ๊งครับ
ร้องเพลงแลกมาลัยออนไลน์ สี่ห้า ชั่วโมงได้แค่พันบาท
ลูกสาวก็ไปทำอาหารนะฮะหารายได้เสริมแต่ก็ไม่พอ
สุขภาพตัวพี่เขาก็เป็นหอบเหนื่อยง่ายนะครับต้องกินยารักษาอยู่เป็นประจำนะครับ
วอนผู้เมตตานะครับถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงเนี่ยนะฮะเขาอยากจะทำงานแลกเงินไม่ได้มาขอเงินนะ
อยากจะทำงานแลกเงินคือคุณโอเลี้ยงเชิญยิ้มตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นคนโคราชติดหนี้ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่แสนกว่าบาทนะฮะ
ขายรถไปแล้วสองคันนะครับบ้านก็เล่าไปแล้วนะครับ
ส่วนบ้านที่อยู่ตอนนี้เนี่ยเช่าเดือนละ สี่พันห้าร้อย นะครับ
ลูกสาวเนี่ยคือไปช่วยขายอาหารอยู่ร้อยเอ็ดนู่นนะครับ
ขายลาบก้อยได้สักวันละสองร้อยก็เรียนออนไลน์กันไปนะครับ
นี่คือชีวิตของพี่โอเลี้ยงเชิญยิ้มในตอนนี้ฟังเสียงพี่เขาหน่อยฮะ ถ้าขายได้จะขายคน เตียขายมีต้นทุนใช่ไหมอย่างพี่ต้นทุนพี่ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ผู้เดียวบอกคือมันตัวผู้เดียว อยู่กับลูกสาวเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันภาระ